ก็มีแต่เธอนี่แหละชอบก็ชอบแค่ชอบว่า
มีปัญหาตอนผู้ชายมองมาทุกที
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ทำให้ทีมแสบซ่ามหาสมุทรทำคะแนนขึ้นมาตีเสมอ
ทีมสามซ่าล่าฝันได้สำเร็จยกนี้เป็นการแข่งขัน
เดียวยกสุดท้ายแล้วชัยชนะในยกนี้จะเป็นของใคร
ต้องมาติดตามต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
วันนี้นะครับคณะกรรมการทั้งสามท่านนะฮะ
พี่หอยพี่ตั๊กและพี่ไอซ์ครับสวัสดีครับ
เหลืออีกเพียงหนึ่งยกเท่านั้นยกที่เก้าในรอบที่สาม
ที่เขาจะสามารถคว้าคะแนนสะสมจากคณะกรรมการไปเก็บเอาไว้
เพราะหลังจากยกที่เก้าแล้ว
ยกต่อไปรอบต่อไปคือรอบชิงชนะเลิศแล้วครับ
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
ได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
สำหรับยกนี้เป็นยกสุดท้ายในการดวนเดี่ยวนะครับผม

แค่ทุกคนสนุกกับเพลงของผม

ในทีมแสบซ่ามหาสมุทรค่ะ
เอาละครับทั้งสองคนพร้อมกันหรือยังครับ

เขามีอะไรโอเย่มาด้วยมาเนี่ยรอบนี้

แล้วรอบนี้ครับในยกที่เก้านี้
จะเกิดอะไรขึ้นครับกับเด็กสองคนนี้

คงจะเป็นลูกทุ่งแดนซ์ล่ะสิเราอะ

เอามาแล้ว แม่พอง

อนาคตของเขานี่น่าจะเป็นก๊อปปี้โชว์แล้ว

เขาบอกว่ามีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่าง

ครับ อะ มาแล้วฮะ อ๋อ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับโชว์ครับ
เอาจริง ๆ ดิ โห ตลกนะเราเนี่ย พร้อมไหม ครับ พร้อมครับ ผมขอ
เปิดตัวน้องชายผมได้ไหมครับเปิดตัวแบบพิเศษแบบออกจะออกมาร้องอย่างเงี้ยครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมขอมอบเวทีแห่งนี้ให้กับคุณนะครับ
สวัสดีฮะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะฮะ

ก็เชิญพบกับน้องชายของผมเลยก็แล้วกัน

ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำ

ไปนะถูกแล้ว

คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ช

นะ โอเค จบแล้วเหรอโชว์อะ

ก็เป็นโชว์เล็กน้อยจากน้องไอคิว

จังหวัดลาตินนู่นนี่นั่นก็ได้หมดเลย
แต่มีอีกหนึ่งสิ่งที่น้องเบนจาบอกว่า

เพราะฉะนั้นเพลงมาเลยครับ

อันนี้มันระบำหน้าท้องเลยนะ

อันนี้ยากมาก

พอดูไกลๆเหมือนคนกำลังเคี้ยวเม็ดแตงโมอยู่ฮะ

ของเบนจาทำแล้วเหมือนคนเคี้ยวเม็ดเม็ดแตงโม

แต่ของผมทำเหมือนคนทำปากจูอยู่

มานี่ขอดูของพ่อหน่อย

คุณครูอยู่ที่ นี่เอง มา เฮ้ยพ่อทำได้ด้วยเห รอ

เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆหน่อยเว้ย

เด็ก คุณพ่อ

ที่มาครับ สนุกสนานกันความสามารถเฉพาะตัวนะครับ

ครับ ขอบคุณครับ

เธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน
หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น
ก็ทุกคำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล
ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมล
ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว
เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว
ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
โอ้เย่ เหมือนดังโลกนี้สดใส ขึ้นชันตา
ในช่วงเวลาที่ต้องการ
ใคร เข้าใจสักคน

เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
เหมือนดาวโลกนี้สด
ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
หากเธอมีใครก็บอกกันสักหน่อย
อย่าให้ฉันคอยคอยเจออย่างนี้เลย
ให้คอยนานนานมันสมสารรู้ไหมเอ่ย
ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้ม
มา โอ้เย่ มันดับโลกนี้สดใส ขึ้นชันตา
ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
เข้าใจสักคน
มีใครก็ดรอดทิ้ง
มันรอบนี้สุดท้ายขึ้นฉันตา
เบนจาเป็นไงบ้างครับกับโชว์นี้

เหมือนแบบอยากจะมาโชว์
อยากจะว่าเนี่ยผมได้แล้วพี่

เอ้ย นี่
เมื่อกี้คือร้องออกมาเหมือนพี่เสกไหม

นี่คือความสุขอะผมเชื่อว่า
ขั้นตอนหรือก้าวแรกในการที่จะเป็นศิลปินได้

ไม่ต้องพูดถึงความเพราะไม่เพราะอะไรเลยก็ตามนะ

มันเป็นโชว์ที่ให้มวลความสุขที่เยอะมากเลย อยากได้
แล้วความสุขมันจะนำพาให้ผมประสบความสำเร็จเองนะครับ

การร้องเพลงกับกับขาไมค์ที่ตั้งอะ

ครับ แต่ถ้าเกิดตราบใดที่เราร้องเพลง
โดยที่แบบเราก็ไหนเราก็ต้องเล่นใช่ไหม

โดยที่เราไม่ไป control ไมค์ไม่ได้เลย

ถ้าเราไม่ถนัดหรือถ้าเราไม่มีความชำนาญ

เราไม่สามารถ control เสียงหนักเสียงเบาเสียงอะไรอย่างนี้ได้เลยลูก

เพราะเราไม่สามารถ control เสียงได้ได้เลย
ถ้าเกิดว่าลูกอยากจะเป็นนักร้องที่เท่

นั่นที่เขาทำได้เพราะเกิดจากประสบการณ์และความชำนาญ

หัดดูซิว่าเสียงของเราออกมาแล้วมันเป็นยังไง

แผดก็แผดก็ปุ้งอย่างนี้ถูกไหมลูก
เพราะอย่าลืมนะเพลงมันต้องมีหนักเบานะลูกอย่าลืม
ก็กลับไปฝึกฝึกเยอะเลยลูก

พวกเรามีความสุขมากลูกจ้ะ ครับ น้องไอคิวทิ้งทวนการ
เดียวรอบสุดท้ายด้วยการสวมวิญญาณพี่เสกโลโซสร้างความประทับใจให้กรรมการและผู้ชมอย่างมาก
ช่วงหน้าน้องเบญจาที่ได้รับคำชมอย่างล้นหลามเมื่อครั้งเลือกเพลงของพี่ใบเตยมาสู้
ครั้งนี้ น้องก็ขอใช้เพลงของพี่ใบเตยอีกครั้งมาดูกันว่าน้องจะเต็มที่ขนาดไหนสักครู่เดียวครับ นาน
ก็เป็นคนแบบนี้แต่ชื่อสิไม่มีอะไร อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้เย่
ไอคิวนี่สุดจริงๆครับ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยครับ
พี่ปันแต่เราต้องเอาใจช่วยพี่เบนจานะ
กรรมการครับ ขอคะแนนให้พี่เบญจาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
สาธุ
เบนจา ดูพี่เสกไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ ค่ะ

แล้วเบนจาจะมาในบทเพลงอะไรลูก
เช็คเรตติ้งของพี่ใบเตยค่ะ
เช็คเรตติ้งของพี่ใบเตยอาสยามนะลูกนะ

ไปเช็คเรตติ้งดูหนูไม่กลัวเหรอลูก โอ้ไม่เป็นไรค่ะใส่เลือดเดียวกันแหละ ไหนลองไปใหม่ดิเช็คเรตติ้งหน่อยสิ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่ชื่อสิไม่มีอะไร ไม่มีใครยอมใครอะ ยังไงบ้างล่ะเช็คเรตติ้งของ

มารถพัฒนาได้ดียิ่งยิ่งขึ้น เหมือนที่ไอซ์เห็นน้องเบนจาพัฒนาขึ้นเยอะมากเลยวันนี้ครับ อย่างแรกต้องขอโทษน้องเบนจาก่อน รอบที่แล้ว พี่นึกในใจนะตอนที่พี่คอมเมนต์อยู่อะ
พี่รู้สึกว่าการร้องของน้องเบนจายังต้องใช้เวลา
แต่พอมาร้องอันนี้ที่พี่ต้องขอโทษว่าเฮ้ย
แต่พอด้วยด้วยการเลือกเพลงด้วยคีย์ด้วยไม่รู้ด้วยอะไร

พอดีมาก ไม่มีต่ำเสียงต่ำก็ได้
ต่ำสุดสูงสุดได้หมดทำนองทำนองได้
แล้วลายการเต้นยังเหมือนเดิมเลย
แล้วต้องชื่นชมกับการใช้ไมค์ของน้องนะ
การใช้ไมค์ของนักร้องที่เต้นไปด้วยร้องไปด้วยเนี่ย
เขาไม่มีวุบวับเลยนะ เสียงเขามาเท่ากันตลอด ครับ
อันนี้ถือว่ามาจากการซุ่มซ้อมเลย
ผมว่าต้องต้องซ้อมกับไมค์มามาเยอะมากเลย
แต่ตอนนี้ผมบอกได้เลยทั้งสองอย่าง
ทั้งร้องทั้งเต้นอันนี้ของเบญจา สุดยอดครับ นี่ น้องใบเตยเอ้ยน้องเบญจาทั้งร้องทั้งเต้นได้ลงตัวจนมีแต่เสียงชมเกลียวกราวจากกรรมการแบบนี้ชัยชนะระหว่างพี่เสกและใบเตยจะจบลงอย่างไรช่วงหน้ารู้กันครับ รอบที่สาม ยกที่เก้า
คือทีม อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมัน
ตอนนี้ทั้งสองทีมมีคะแนนสะสมเสมอกัน
ก็คือสิบเจ็ดคะแนนเท่ากัน
ยกที่เก้านี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
สามซ่าล่าฝันนะครับมาทำเพื่อช่วยสามพี่น้องผู้ยากไร้นะครับ ส่วนแสบซ่ามหาสมุทรมาหาทุนเพื่อซื้อโรงเย็นบริจาคให้กับวัดศรีกันนะครับตอนนี้คะแนนสะสมทั้งสองทีมนะครับ มีคะแนนเท่ากันอยู่คือสิบเจ็ดคะแนน ถ้าทีมไหนได้ไปนะครับนั่นหมายถึงคะแนนสะสมจะมากกว่านะครับ รอบที่สาม ยกที่เก้าทีมที่ชนะคือทีม
เอาล่ะเบนจาเป็นยังไงบ้างคะลูก
ยิ้มใหญ่เลยยิ้มนี่มีรอยยิ้มแล้วมีแววตาเป็นประกายด้วย

มากเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ร้องมาหนูชนะแค่รอบเดียวเองค่ะ
แค่รอบเดียวแล้วก็มารอบนี้อีกรอบหนึ่งอะค่ะ
เหรอก็เป็นชนะกี่รอบแล้วลูก
ชนะสองรอบค่ะ หนูก็ยังบ่นอยู่นะคะว่า
เต้นก็แรงทำไมยังได้แค่
ตลก

ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่จะได้เจอกัน
ก็ลาแล้วนะ รักแล้วลา

แต่หัวใจของเราอะเต้นได้อะก็เพราะมี ไอ คิว นะ
รอบที่สามยกที่เก้าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ

ซ่าล่าฝันครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบเจ็ดคะแนน

นำไปสองคะแนนเป็นสิบเก้าคะแนน
คุณผู้ชมครับติดตามและเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยด้วยนะครับ
ครั้งหน้าจะเป็นรอบที่สี่

มาเอาใจเชียร์เด็กทั้งสองทีมกันนะครับว่า
ทีมไหนจะคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาท
กลับไปในร้องได้ยกกำลังซ่า
จากทีมที่มีคะแนนตามมาตลอดอย่างแสบซ่ามหาสมุทร

กลับตีตื้นจนมีคะแนนแซงทีมสามซ่าล่าฝันได้สำเร็จ
ยกหน้าจะเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศแล้ว
ทีมไหนจะคว้าเงินทุนเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาทกลับไป
ต้องติดตามห้ามพลาดเด็ดขาดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่ารอบชิงชนะเลิศ
ยกนี้เป็นยกสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็เป็นรอบชิงชนะเลิศแล้ว
กดไลค์ เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจ คุณไหว

บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยให้เธอลอยนว
และทีมที่ชนะและจะคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาทในวันนี้